ก็พยายามที่จะช่วยหาทางป้องกันในเรื่องนี้
โดยได้ติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในรถตู้
เพื่อแจ้งเตือนผู้ปกครองและป้องกันการลืมเด็กเอาไว้ในรถ

จะส่งข้อมูลความเคลื่อนไหวของเด็ก
โดยทั้งหมดนั้นผู้ปกครองสามารถที่จะดูได้โดยตรง
แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ
สำหรับเด็กบางส่วนที่ต้องอาศัยรถตู้ที่
ร่วมรับส่งเดินทางไปยังโรงเรียน
ในวันเปิดเทอมอย่างวันนี้นะครับ

รายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ กล่องเซิร์ฟเวอร์ กล้องวงจรปิด และแท็กเก็บข้อมูลแบบอัตโนมัติ ที่ทำงานผ่านการรับสัญ
จากแท็กเข้าสู่ตัวส่งสัญญาณผ่านทางคลื่นวิทยุ หรือ อาร์ เอฟ ไอ ดี เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ติดตั้งไว้ภายในรถตู้รับส่งเด็กนักเรียน ซึ่งกำลังอยู่ในการศึกษาของอาจารย์วิโรจน์ศรีสุรพานนท์
หัวหน้าสาขาวิศวกรรมขนส่ง

มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
อุปกรณ์เหล่านี้สามารถใช้ตรวจสอบตำแหน่งของบุตรหลาน
ที่โดยสารไปกับรถร่วมรับส่งนักเรียน
พร้อมส่งสัญญาณแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวของเด็ก

เพื่อป้องกันการลืมเด็กไว้ในรถตู้รับส่งนักเรียน
สามารถบอกความเคลื่อนไหวจากบ้านถึงโรงเรียน
รวมไปถึงเวลารับและส่งอีกด้วย
โดยในอนาคตผู้ปกครองสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้

ข้อมูลของบุตรหลานจะถูกบันทึกไว้ในระบบ
ซึ่งระบบจะรายงานพร้อมแจ้งเตือนไปอย่างผู้ปกครอง
หรือหากต้องการดูภาพภายในรถ

ผู้ปกครองสามารถที่จะ เช็คตรวจสอบว่ารถอยู่ตรงไหน
หรือว่าเด็กอยู่ที่ไหนแล้ว

นี่ก็จะมีแอปพลิเคชันที่เขียนเพิ่มเติม

เพื่อจะเอาข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์นั้นไปทำการวิเคราะห์
แล้วก็ส่งต่อไปยังผู้ปกครอง
เช่นเดียวกับนายสุวรรณโรจนดุล
ครูฝ่ายความปลอดภัยประจำโรงเรียนรุ่งอรุณกล่าวว่า
ทางโรงเรียนมีมาตรการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน
และรถรับส่งอย่างเข้มงวดเป็นปกติอยู่แล้ว
อดคล้องกับนายเถลิงศักดิ์สวนส้มจีน
อาชีพขับรถรับส่งนักเรียนมานาน สามสิบ กว่าปีบอกว่า
ที่ผ่านมาได้ดูแลเด็กนักเรียนเหมือนกับลูกหลาน
และไม่อยากให้มีเหตุการณ์เศร้าใจ
ที่เกิดเกี่ยวกับเด็กซ้ำรอยอีก

ที่จะมีการติดตั้งแอปพลิเคชันแจ้งเตือนผู้ปกครอง
เพื่อป้องกันการลืมเด็กไว้ในรถ

คือผู้ปกครองได้รู้ว่ารถผมของคันผมเนี่ยถึงไหนแล้ว
เขาจะเขาจะเช็คในมือถือของเขาได้
เราก็จะเช็คว่าเวลา
ผิดพลาดเวลาปุ๊บเนี่ยเขาจะโทรเข้ามาเช็คแล้วรถถึงไหนแล้ว
เด็กจะขึ้นรถทุกครั้งจะต้องมีการเช็คชื่อเด็ก

เมื่อเช็คชื่อเด็กเด็กขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
เวลาส่งส่งเด็กต้องส่งให้ถึงมือผู้ปกครอง

ส่วนใหญ่เป็นเพราะความสะเพราของคนขับรถ
และผู้ควบคุมดูแลเด็กขณะเดินทางไปโรงเรียน
ดังนั้นผู้ปกครองและสังคมควรหันมาตระหนักถึงการแก้ไขปัญหา
และช่วยกันหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีก
เพื่อลดการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
ที่กำลังเติบโตเป็นอนาคตของชาติ